เพราะอะไรรู้ไหมคุณชนะ
เป็นช่วงเวลาที่เขาจะออกมาโชว์หล่อโชว์ตัวแบบคุณนี่ไง
ออกมาโชว์ความหล่อความสง่างาม
ไม่ใช่ดิฉันจะบอกว่าคุณเป็นผู้ชายหล่อที่สุด
ออกมาโชว์ตัวเนี่ยหน้าจอสามสองแบบนี้เออ
เหมือนกับเจ้าฝูงกระทิงที่เขาเขียว
เจ้าฝูงกระทิงเอาไปยังไงยังไง
ก็ได้เวลาที่จะไปอวดโฉมดูความหล่อของฝูงกระทิงมากันเป็นร้อยตัวเลยนะ

ตัวแรกเนี่ยยืนเด่นเป็นสง่าอยู่ตรงนี้
อันนี้ไม่ใช่ตัวจริงนะคะตัวจริงเนี่ยอยู่นู่นในป่าเห็นไหม
กล้องแบบเลนส์ที่ซูมได้เยอะ
ตื่นตาตื่นใจสิคุณผู้ชม
จุดนี้นะใครที่เป็นสายเดินป่าสายท่องเที่ยวเนี่ยเขารู้กันอยู่แล้วว่าเป็นจุดดูกระทิงที่เขาแผงม้า
บ้านคลองทรายตะมนต์วังน้ำเขียวที่โคราช
วันที่สิบห้ามิถุนายนเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาเปิดให้นักท่องเที่ยวมาชมนะคะ
ปรากฏว่าฝูงกระทิงเนี่ยมันก็เหมือนรู้คิวรู้งาน
เดินออกมาอวดโฉมกันอย่างไม่เกรงกลัวสายตาของประชาชนทีเดียว

ลมเย็นไปดูกระทิงไปสูดอากาศบริสุทธิ์ไปชอบกันนักแหละ
ต้องบอกอย่างนี้นะว่าถ้าใครจะมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้
ถามเจ้าที่เขาก่อนเพราะว่าล่าสุดเห็นว่าขึ้นไปชมได้แล้ว
แต่ไม่ให้พักค้างแรมสถานการณ์แบบนี้ไงก็ไม่อยากให้เสี่ยงกัน
ทุกคนถ้าจะขึ้นไปก็ปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัด
ในงานป้องกันเรื่องของการแพร่ระบาดโรคโควิดนะ
แต่ว่าถ้าใครไม่สะดวกไม่ถนัดยังไม่อยากไปวันนี้เราเอาภาพสวย
เหมือนเราส่องกล้องเองเลยเนี่ยเห็นไหมเอามาให้ดูกันแบบนี้
เอาไว้สถานการณ์ดีขึ้นนะอะไรที่มันเปลี่ยนไปแล้วนะคะ
อย่างเช่นโควิดซาไปแล้วเราสุขภาพร่างกายแข็งแรงฉีดวัคซีนครบแล้วค่อยไปเที่ยวกัน